บวชของเบิ้ลปฐุมราชนะคะ

เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะถือเลิกดีเก้านาฬิกาเก้านาทีนะคะ
เข้าพิธีอุปสมบทค่ะเพื่อทดแทนคุณบิดาแล้วก็มารดานะคะ
งานมีขึ้นที่วัดผาสุการามค่ะ
อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญบ้านเกิดของพระเบิ้ลนั่นแหละค่ะ
โดยมีพระครูประพัฒน์อดุลกิจนะคะ
เจ้าคณะตำบลป่านาแซงเป็นพระอุปชา
และได้รับฉายาทางธรรมว่าอภิวัฒโนค่ะ
แปลว่าผู้มีความเจริญยิ่ง
ซึ่งหลังจากทำพิธีบวชเสร็จนะคะ
พระเบิ้ลค่ะก็ได้ออกมารับบิณฑบาตปัจจัยจากพ่อแม่แล้วก็ญาติพี่น้อง
แล้วก็เพื่อนศิลปินที่ไปร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชม
อย่างที่เห็นค่ะก็จะเป็นมีสองลูกทุ่งดูโอนะคะ
อย่างลูลูแล้วก็ลาล่าค่ะ
รวมถึงบรรดาแฟนคลับนะคะทำเอาลานวัดที่กว้างใหญ่นะ
บอกเลยว่าดูแค่ไปถนัดตาเลยคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมภาพแล้วก็บรรยากาศกันบางตอนนะคะ
ได้เผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ
ว่าในช่วงเวลา เก้า วันของการบวชแม้จะเป็นช่วงเวลาที่น้อยนิดนะคะ
แต่ก็จะตั้งใจศึกษาพระธรรมอย่างเต็มที่
สมกับที่ตั้งใจบวชเพื่อทดแทนคุณพ่อแม่ค่ะ
พร้อมกับฝากขอบคุณไปยังแฟนคลับที่ร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะ
แล้วก็หลังจากลาศิกขาบทพระเบิ้ลค่ะ
ก็จะต้องเข้ารายงานตัวเพื่อเตรียมเป็นทหารรับใช้ชาติ
ที่ว่าการอำเภอปทุมราชวงศา
โดยมีกำหนดเข้ากรมในวันที่ สาม พฤศจิกายนนี้
มณฑนทหารบกที่ สิบสอง ค่ายจักรพงศ์
จังหวัดปราจีนบุรีนั่นเองนะคุณผู้ชม
เออ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะ
ที่น้องเล็กแห่งวงการ ลูกทุ่งของเรานะคะก็ทำหน้าที่
ทดแทนคุณแม่คุณพ่อนะคะ
ที่สำคัญอีกหนึ่งหน้าที่ก็คือรับใช้ชาติ
ก็เป็นหน้าที่ที่สำคัญที่เขาก็ทำมาให้ครบถ้วนเลยนะคะ